ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่เราชวนคุณผู้ชมคุยนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเกี่ยวกับเรื่องของ
นักเรียนช่างนักเรียนอาชีวะยกพวกตีกัน
เรื่องของการรับน้องซ่อมน้องจนน้องบาดเจ็บและเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้ค่ะเราเล่าไปเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
บนถนนศรีนครินทางออกบางนาตราด
ที่มีกลุ่มนักเรียนอาชีวะรวมกันแล้วที่ก่อเหตุชุนละมุนกันเนี่ยนะ
สามสิบกว่าคนอะอืมคือตีกันมีทั้งปืนมีทั้งระเบิดปิงปอง
เหตุการณ์นี้มีคนตายหนึ่งแล้วก็มีคนเจ็บสองคน
ตำรวจก็ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็ขยายผลจับกลุ่มคนที่ร่วมกันทะเลาะวิวาทในเหตุการณ์นี้
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายธนาทิพย์เปี่ยมอยู่หรือมอส
นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพปีหนึ่งสาขาช่างยนต์ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็บาดเจ็บอีกสองเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
สุดเนี่ยค่ะที่ตึกนิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แม่ของมอสพร้อมทางญาติก็เดินทางไปรับศพนะคะ
คุณแม่สุกัญญานาคน้อยอายุห้าสิบเอ็ดปีไปรับศพลูกชาย
โอ้โหคุณแม่บอกเสียใจมากตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะลูกชายเพิ่งเรียนเทอมแรกเลยอะค่ะ
แล้วก็เนี่ยมาเจอกับอะไรแบบนี้ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
คุณแม่ก็บอกว่าลูกไม่เคยมีเรื่องกับใครแล้วก็ระวังตัวอยู่ตลอดนะ
ระหว่างไปเรียนก็พยายามป้องกันตัวด้วยวิธีการก็คือเปลี่ยนเสื้อก่อน
ไม่ใส่เสื้อของสถาบันนะคะก่อนออกจากสถาบันการศึกษาเนี่ยเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ
แล้วก็จะกลับกับรุ่นพี่เพื่อความปลอดภัยแต่ว่าช่วงเช้าวันเกิดเหตุเนี่ย
ลูกชายก็โทรไปหาแม่บอกว่าขอดูรหัสนักศึกษาหน่อย
แล้วก็เรื่องของคดีแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ถึงที่สุดแหละ
แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นเยาวชนก็ตาม
แม่บอกว่าก็ต้องเอาผิดอะก็ต้องดำเนินเรื่องดำเนินเหตุการณ์เนี้ย

ศพก็ได้นำไปที่วัดบางพลีใหญ่กลางค่ะ
ญาติก็เตรียมสถานที่ในการบำเพ็ญกุศลศพของน้องมอส
ส่วนพ่อคุณพ่อสมชายเปี่ยมสุขอายุสี่สิบห้าปี
ก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวแค่สั้นนะคะ

เพราะพ่อบอกว่ายังทำใจไม่ได้จริง
พ่อบอกแค่ว่าพ่อมีลูกสองคน
มอสเนี่ยเป็นคนโต แล้วก็คนเล็กอายุสิบสี่
ก่อนที่จะมาเรียนช่างกลพ่อบอกทำใจเอาไว้แล้วแหละ

แต่ไม่ได้คาดคิดไงว่าถึงขั้นที่ลูกชายจะมาถูกยิงเสียชีวิต
แต่ลูกอยากเรียนพ่อก็บอกอยากเรียนก็ไม่ห้าม
แต่ก็กังวลตั้งแต่เริ่มต้นแล้วตั้งแต่ลูกเข้าไปเรียนแล้ว
ส่วนผลการชนะสูตรพลิกศพนะคะ
ระบุว่าช็อกจากการเสียเลือดมากจากบาดแผลกระสุนปืน
คือกระสุนเนี่ยเข้าปอดเข้าหัวใจค่ะ
ส่วนศพก็นำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบางพลีใหญ่กลางจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ทีนี้ค่ะมีข้อมูลจากเพื่อนผู้ตายที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาให้ข้อมูลเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไง
แล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นภาพกราฟิกคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นในนัดนาม
สมมุติเขาไปรดน้ำศพเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังตัวเขาก็เจ็บด้วยมีแผลที่แขนที่ขา
เขาบอกแบบนี้ค่ะ วันเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเองกับตัวผู้ตายไปกับเพื่อนรวมแล้วหกคน
ครับ เขาก็นั่งรถจักรยานยนต์กันไปแบบนี้นะคะ
มุ่งหน้ากลับบ้านย่านบางพลีแต่ระหว่างทางอะ
คุณผู้ชมไปเจอกับกลุ่มนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการ
สามสิบกว่าคนนะคะ เขาจอดรถกันอยู่ที่ปั๊มแก๊ส โอ้โห
แล้วก็มีคนยิงปืนใส่หนึ่งนัดยิงใส่เลยนะคะ
แค่ขี่ผ่านใช่แค่ขี่ผ่านแต่นัดเนี้ยไม่โดน ครับ
กลุ่มผู้ตายก็เลยรีบหนีค่ะแต่กลุ่มเนี้ยที่มากันสามสิบกว่าคนอะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
กลุ่มคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะปาระเบิดปิงปองใส่ อืม
เพื่อนที่มาด้วยกันขี่หนีไปอีกทาง รถคันของตัวเองที่ซ้อนกันมาเนี่ย
โดนระเบิดปิงปองค่ะ คันนี้รถก็เลยสายไปสายมา
พอไปถึงทางโค้ง กลุ่มคู่อริเร่งเครื่อง แซงไป
แล้วก็ขี่เบี่ยงขวาคือรอจังหวะเหมือนกับให้ได้มุมยิงอะ
คือตั้งใจจะยิงใส่ขนาดนั้นอะ อ่า
แล้วคราวนี้ไม่ได้ยิงแค่นัดเดียว กระหน่ำยิงสามถึงสี่นัดนะคะ
พอเสียงปืนเงียบไป เห็นเลยว่านายชนะทิพย์ถูกยิงร่วงลงไปกองกับพื้นนะคะ
อืมส่วนในมาร์คคนนี้นั่งอยู่ตรงกลาง
ก็ถูกยิงที่ไหล่ขวาได้รับบาดเจ็บนะคะ
หลายลูกเลยพี่โอ้โหมีหลายลูกอะผมไม่นับไม่ได้หรอก
ผมไม่รู้หรอกใช่

กูนั่งอยู่กูนั่งล้มแม่งปลาเข้าตรงไหลมาโดนกูเลย

คือผมอยู่คนหลังสุดแต่มันยิงไม่โดนผมมันยิงโดนเพื่อนผมที่อยู่ข้างหน้า
คือผมมาด้วยกันสามคนพี่เข้าใจป่ะ
ผู้ตายนี่เป็นคนขี่โอ้โห มันทำกันขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ยดูสิ
แค่ขี่รถผ่านกันนะแค่นั้นเลยนะแล้วก็เนี่ยตัวเพื่อนของผู้ตายเนี่ยนะ
เขาบอกว่าฝ่ายก่อเหตุเข้าใจผิดหรือเปล่า
คิดว่าตัวกลุ่มพวกเขาเนี่ยเป็นสถาบันอีกสถาบันหนึ่งที่อยู่แถวนั้นน่ะ
แล้วก็เป็นคู่อริกันหรือเปล่าเพราะว่าเครื่องแต่งกายเนี่ยมันคล้ายกัน
แต่สถาบันของกลุ่มผู้ตายเขายืนยันว่ามันก็ไม่ได้เป็นคู่อริอะไรกับใครนะ

พลตำรวจโทสุทธิพงศ์วงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ประชุมความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
ซึ่งก็บอกว่าถ้าสถาบันการศึกษาที่เป็นคู่อริ
จะตีกัน จะต่อยกัน จะยิงกัน นัดกันไปที่อื่นไหม
ไม่ต้องมาก่อเหตุกันบนถนนสาธารณะที่คนเขาต้องใช้รถใช้ถนนกัน
เดี๋ยวคนไม่รู้อิโน่อีเหน่จะถูกลูกหลงไปด้วย
แต่ทางตำรวจก็บอกแบบนี้ค่ะว่าอยากจะฝากไปถึงสถาบันการศึกษา
ให้มีมาตรการที่เข้มงวดป้องกันนักเรียนนักเลงเหล่านี้ด้วย
ทางตำรวจบอกว่าไม่ได้จะโยนความรับผิดชอบนะ
แต่ก็อยากจะให้ทางสถาบันมีส่วนช่วยด้วย

บอกว่าอย่าให้ถึงขั้นต้องเข้าไปตรวจค้นอาวุธภายในสถาบันนะ
คือก่อนหน้านี้เคยมีข่าวจำได้ไหมมีอยู่ช่วงหนึ่งอะ
ช่างกลเทคโนอะไรแบบนี้แล้วอาวุธเต็มเลย
ล็อกเกอร์พุ่มไม้ข้างทางแล้วโอ้โห
จริงมันก็ไปซ่อนกันอยู่ในโรงเรียนในสถาบันการศึกษา
คือตำรวจก็เลยบอกว่าอย่าให้ถึงขั้นนั้นเลย
ทางสถาบันต้องช่วยด้วยนะคะจากเหตุการณ์นี้ตำรวจบอกว่าก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายก็จะมีการดำเนินคดีกับกลุ่มที่ร่วมก่อ
เหตุถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนยิงแต่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วยคุณก็จะต้องโดนกันหมดเลยนะคะ
ผบชนบอกว่าไม่ใช่แค่ในกรุงเทพนะฮะต่างจังหวัดด้วยบางสถาบันไม่มีแม้กระทั่งกล้องวงจรปิดที่หน้าประตูของสถาบัน

ก็จะไม่เห็นเลยว่าเด็กคนไหนเข้าออกไปตอนไหนอะไรยังไงเวลาไล่แล้วไล่ไม่ได้ไล่จับเด็กไม่ ได้นะครับ ค่ะ